เอาอย่างนี้ก่อนคุณปรินาต้องการพูดถึงข้อเรียกร้องทั้งหมดของเขาไหมคะ

ก็พูดได้บางประเด็นบางประเด็นก็ไม่
บอกว่าเขามีข้อเรียกร้องที่เขาเชื่อว่า
เชื่อว่ามันสามารถเป็นไปได้ทั้งสามข้อ
ในขณะที่คุณปรินาบอกว่าเป็นไปได้แค่ข้อเดียวคือ
คำถามคือคุณเอ๋ลองเสนอหน่อยว่า
อะไรที่คิดว่ารัฐบาลจะทำให้นอกเหนือจาก

ข้ออื่นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ

ใช่แต่เขาต้องเรียนรู้ที่จะ ยอมรับเสียงข้างมาก

ต้องหยุดอ้างว่าเราคือประชาชนเราคือเสียงของประชาชนส่วนใหญ่
ไม่ใช่ไปดูสิคะทั่วแผ่นดินวันนี้เกิดอะไรขึ้น

ความแตกแยกเกิดขึ้นความวุ่นวายในบ้านเมืองเกิดขึ้น

คนร้องไห้คนน้ำตาไหล
จะพูดอะไรให้พี่เอกเข้าใจเรื่องการชุมนุมอีกเพิ่มเติมไหมคะ

จริงแล้วหนูอยากจะชี้แจงกับรัฐบาลมากกว่าค่ะ
แต่ว่าในส่วนของพี่เอ๋หนูก็เข้าใจได้ค่ะ
ว่าในเรื่องของความสงสัยและความไม่เข้าใจ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้ ได้ลองมองถึงการชุมนุมของประชาชนจริง
ตอนนี้ทั่วประเทศถ้ามองจริงๆก็มีหลายฝ่ายล่ะค่ะ
และทั้งนี้เราก็ไม่ควรที่จะต้องมา
ดิสเครดิตใครที่ออกมาชุมนุม
ทุกคนมีสิทธิ์พอที่จะออกมาเรียกร้องในส่วนของตัวเอง
ซึ่งหนูก็มองว่ามันจะเป็นการดีกว่าไหม
ที่เราจะรับฟังทุกฝ่ายอย่างจริงใจ
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเอ่อ
เขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องมา
โต้แบบว่าใส่ความกัน